ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำโดยกรุงเทพมหานครนะครับได้ร่วมมือกันปรับปรุงภูมิทัศน์เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร
โดยขบวนพระยุหายาตราทางสะทนละมาก
ให้มีความสวยงามและสมพระเกียรติสูงที่สุดนะครับ
กรุงเทพมหานครในฐานะหน่วยงานหลักพร้อมด้วยเหล่าจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ถนนรอบเกาะรัตนโกศินทร์
และเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครโดยขบวนพระยุหายาตราทางสถลมาก
ในการพระราชวิธีบรมราชาพิเศษวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้
เพื่อให้ประชาชนร่วมเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งทุกหน่วยงานร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามสมพระเกียรติอย่างสูงสุด
โดยกรุงเทพมหานครได้รับมอบหมายให้ดำเนินภารกิจตั้งแต่การปรับปรุงซ่อมแซมผิวการจราจร
ทางเท้ารั้วต้นไม้ไฟฟ้าส่องสว่างฝาท่อระบายน้ำสาราที่พักผู้โดยสารรถประจำทาง
เพื่อรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดในพื้นที่การจัดงานพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ
พร้อมปรับปรุงการจัดระเบียบสายไฟฟ้าระบบไฟสำรองสายสื่อสารและซุ้มเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บริเวณถนนราชดำเนินนอกถนนราชดำเนินกลางและมุมพระตำหนักจิตรดาลโหฐานทั้งสามสิบสองซุ้ม